คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้กลายเป็นดราม่าเลย
สำหรับคนที่รักสัตว์เลี้ยงหรือว่ารักแมวบอกว่ารับไม่ได้
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งจริงก็ติดต่อเพจหนึ่งไป

และแป๊บหนึ่งเขาก็มีการโพสต์บอกลูกแมวตายแล้วก็เอาไปฝัง
โดยสาเหตุที่ตายบอกว่ากินทรายแมว
เวลาเราเลี้ยงแมวนะเราจะมีกระบะทรายให้มัน ขับถ่ายให้มันอึให้มันฉี่เนี่ยนะฮะ ใช่
แต่เขาอ้างว่าลูกแมวมันกินทรายแมวไปจนตาย

แมวมันไม่กินทรายแมวจนกระทั่งติดคอตายอะไรแบบนี้
คนในโลกโซเชียลเห็นก็บอกว่าเฮ้ยไม่เชื่อ
เชื่อว่าลูกแมวจะกินทรายแมวจนตายมันต้องมีเงื่อนงำนะฮะ
โพสต์แจ้งเตือนในกลุ่มคนเลี้ยงแมวบอกว่า
หนุ่มอายุสิบเก้าปีมาขอรับลูกแมวสองตัวไปเลี้ยง
ต่อมาได้ส่งรูปนี้แหละมาให้ดูนะฮะ
คือลูกแมวทั้งสองตัวนอนตายอยู่ในกระบะทรายแมว
แล้วก็อ้างแบบนี้บอกว่าแมวน่าจะกินทรายแมวเข้าไป

ชาวเน็ตที่เห็นโพสต์ไม่เชื่อเลย
ไปขุดโพสต์เก่าของหนุ่มคนนี้
พบว่านุ่มคนนี้เคยมีการขอลูกแมวไปเลี้ยงหลายครั้ง
แล้วก็มีการแจ้งว่าแมวมันตายไปหลายครั้งหลายตัวเหมือนกัน
หลายคนตั้งข้อสังเกตบอกว่าเอ๊ะหรือว่าผู้ชายคนนี้มีจิตแปลก

แมวไปฆ่าเอาไปทารุณหรือเปล่า
ต่อมาผู้ชายคนนี้ได้ออกมาโพสต์ปฏิเสธนะ
บอกว่าไม่ได้เป็นคนฆ่าหรือว่าทารุณกรรมน้อง
มันเป็นอุบัติเหตุจริงเขาก็เป็นคนรักแมวเหมือนกัน
มันกินทรายแมวไปจนตายเขายังอ้างไว้แบบนี้
ก็นำหลักฐานทั้งหมดประสานไปที่สพโพแก้วจังหวัดนครปฐม
ท้องที่ของบ้านพักของหนุ่มคนนี้
ทางตำรวจเนี่ยคุณก็ได้เชิญตัวผู้ชายคนนี้มาสอบปากคำนะครับมาสอบปาก
ผู้ชายคนนี้เคยรับแมวมาเลี้ยงก่อนหน้านี้ไว้ห้าตัว
แล้วก็รับลูกแมวอีกสองตัวมาเลี้ยง
สุดท้ายสารภาพจริงคุณว่าแมวสองตัวล่าสุด
ลูกแมวเนี่ยไม่ได้กินทรายแมวจนติดคอตาย

แต่ผมบีบคอมันบีบท้องมันบีบตูดมัน

คุณหนุ่มวัยสิบเก้าสารภาพแบบนี้
บอกผมนะบีบคอมาให้ตายบีบท้องบีบตูดมาเลย
ถามหน่อยแมวมันทำอะไรให้ต้องเป็นเดือดเป็นแค้นขนาดนั้น

แมวไม่ได้ทำอะไรแต่ผมไปลงกับแมว
ผมเครียดสะสมจากการทำงาน ค่ะ
แล้วก็ผมเนี่ยจริงผมรู้ตัวว่าผมป่วยทางจิต

เขารู้แบบนี้แล้วทางตำรวจเขาก็สอบปากคำจนรู้นะ
พาให้ไปดูจุดที่ฝังซากแมวสองตัว
เพราะเขาอ้างว่าเป็นจุดเดียวกับที่เคยฝังซากแมวห้าตัว
ทีนี้ตำรวจก็มีการให้เจ้าหน้าที่ขุดขึ้นมา
เจอแค่ซากแมวสองตัวคุณอีกห้าตัวไม่รู้ไปไหน
แล้วก็เลยไม่เชื่อคำให้การของเขาไงคุณ
ทารุณกรรมสัตว์ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดตำรวจสอบปากคำใช่ไหม
ข้อหาไปแล้วด้วยแล้วก็ให้ประกันตัวออกไปก่อน
ผู้ปกครองของผู้ชายคนนี้รับประกันว่าจะไม่มีการหลบหนี
และวันที่ สาม ตุลาคมตำรวจก็นัดส่งตัวไปที่ศาลด้วย
เรื่องต้นตำรวจจะสอบปากคำเจ้าของแมวอีกหลายราย
ที่เคยเข้ามาแจ้งความเพิ่มเอาไว้นะฮะ
จากก่อนหน้านี้หนุ่มวัยสิบเก้าคนนี้ติดต่อขอแมว
มาเลี้ยงประมาณห้าหกตัวแล้วก็ทำแมวทั้งห้าหกตัวตาย
คุณแล้วก็ที่เขาอ้างว่าเอามาฝังฝังไว้
พอขุดแล้วไม่เจอเอาไปฝังไว้ที่ไหนหรือเปล่า
หรือเอาแมวไปทรมานที่ไหนอีกหรือเปล่า คุณผู้ชมฮะ ค่ะ
แต่ก็ต้องตรวจนะเรื่องของอาการทางจิตอะไรด้วยนะฮะ
สะเทือนใจคนรักสัตว์รักแมวนะคุณ
เขายอมรับเลยว่าเขาบีบมันจริงบีบคอบีบท้องมันเนี่ย

เพราะว่าเขาก็มีหนึ่งชีวิตมีลมหายใจเหมือนกับเรานั่นแหละ